ความคืบหน้ากรณีพลทหารคชานะครับ
พลฐานสังกัดค่ายทหารหนึ่งในจังหวัดลบบุรีเนี่ย
ถูกรุ่นพี่สามนายทำร้ายนะครับ

แต่ถูกรุ่นพี่ทำร้าย

ตอนนี้อาการยังสาหัสอยู่เลย

แล้วก็ผู้เป็นพ่อเป็นแม่และครอบครัว
ก็ไปทำบุญสะดอกเคราะห์แล้วนะฮะ
ครอบครัวและญาติของพลฐานคชาพชะ
หรือว่าพลฐานเข้มวัยยี่สิบสองปี
ที่ถูกพลฐานรุ่นพี่สามคนทำร้ายร่างกาย
หมดสติและสมองบวม

คุณหมอยังดูแลอย่างใกล้ชิด
ที่โรงพยาบาลอานันทมหิดลจังหวัดลบบุรี
และคุณหมอก็ได้มีการเปิดเผยให้กับทางครอบครัว
ทราบว่าอาการปอดติดเชื้อ

มีภาวะติดเชื้อรุนแรงมากขึ้น

ซึ่งทีมแพทย์ยังคงสังเกตอาการอย่างต่อเนื่องนะครับ
พอคนในครอบครัวได้รับทราบอาการจากคุณหมอแล้ว
ก็เดินทางออกจากโรงพยาบาลไปทำบุญปล่อยปลา
เพื่อเป็นการสะดอกเคราะห์ทันทีนะครับ
ขณะที่ก่อนหน้านี้ทางครอบครัวได้มีโอกาสพบและพูดคุย
กับสามพลฐานรุ่นพี่ที่ก่อเหตุ
หลังถูกเจ้าหน้าที่นำตัวมาพบพนักงานสอบสวน

ซึ่งเจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันทำร้าย
ร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ก่อนจะนำตัวไปฝากขังที่เรือนจำมณฑนฐานบกที่สิบสาม
โดยแม่ของพลฐานคชานางรุ่งฤดีศรีหาวงศ์
ก็เปิดเผยนะครับว่าได้มีโอกาสในการสอบถาม สาม รุ่นพี่คนนี้
ถึงสาเหตุที่มารุมทำร้ายลูกชายของเธอ
ทั้งสามคนอ้างว่าได้มีการเรียกพลฐานคชาออกมาจากโรงนอน
เพื่อมาสั่งสอนแล้วก็ยอมรับว่าใช้เท้าเนี่ย
เตะไปที่ชายโครงของพลฐานคชาคนละหนึ่งครั้ง
จนพลฐานคชาเกิดอาการชัก
ซึ่งเรื่องนี้พอแม่ได้ฟังจากปากของ
พลฐานรุ่นพี่ทั้งสามนายแล้ว
แม่บอกว่ายังติดใจสงสัยและไม่ปักใจเชื่อ

ไม่ได้พูดความจริงหรือพูดความจริงไม่หมด

เพราะลูกตอนนี้อาการสาหัสเหลือเกิน

แต่ว่าลูกจะโดนหนักขนาดลูกจะหนักขนาดนี้
เพราะว่าลูกชายก็มีแข็งแรงดีพอ
น่าจะทำเกินกว่านี้ผู้เป็นแม่บอกนะครับ
แม่บอกว่าแม้พลฐานทั้งสามคนจะมาขอโทษ

ยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
หวังว่าจะได้รับความเป็นธรรมนะครับ
โดยทุกวันนี้ได้แต่ภาวนา

ให้ลูกฟื้นคืนกลับมาให้ได้นะครับ

พันธบรวจเอกศักดิชัยเกรดโกมล
ภูมิกับการสพเมืองลบบุรีนะครับ
บอกว่าจากการสอบปากคำผู้ก่อเหตุเบื้องต้น
และจากคำยืนยันของแพทย์เกี่ยวกับการรักษา
ก็ตอนนี้ได้แจ้งข้อหากับผู้ก่อเหตุทั้งสาม
ว่าร่วมกันทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่หากแนวทางการรวบรวมพยานหลักฐาน
พบการกระทำความผิดในข้อหาอื่น
ก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไปนะครับ